ต่อกับประเด็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากนะคะ
เพราะว่าปรากฏว่ามีคนไปเห็นหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ปรากฏว่านะคะมีชุดเวอร์ซาเช่

เป็นแบรนด์เวอร์ซาเช่นะคะแล้วก็เป็นชุดสีแดงสดใช่
ระดับด้วยเข็มกัดไอคอนิกสีทองรอบตัวอย่างที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะใครเอามาสวมให้

คุณผู้ชมปรากฏว่าที่ว้าวกว่านั้นนะคะ
ก็คือว่าคนที่นำชุดเนี่ยมาถวายแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือดาราดังคุณปูปายา

จำได้ไหมที่ฉันทำข่าวตลอดว่าปูปายาเนี่ยเขารักแม่พึ่งมาก
ตัวเขาอยู่เมืองนอกเขายังเอาดอกไม้มาถวายเลยคุณผู้ชม
คือตอนนี้นะคะคือคุณปูปายาเนี่ยเขาโกอินเตอร์นะคะไปเป็นนางแบบนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงอยู่ที่ลอสแอนเจลิสค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ สอบถามไปยังผู้จัดการคนดูแลน้องปูเนี่ยแหละค่ะได้รับการยืนยันว่า
ได้รับการยืนยันว่าสาวปูประยาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยนี่แหละค่ะ
แล้วก็ได้เดินทางไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เพิ่งมาถึงไทยแล้วก็ไปสุพรรณบุรีเลย
ใช่นะคะเพื่อนำชุดแบรนด์ดังเนี่ยค่ะพร้อมรองเท้าครบเซตเนี่ยค่ะ
ไปถวายให้แม่พึ่งพุ่มพวงค่ะคือไปจริงค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งชุดนี้นะคะเป็นชุดที่สาวปูเคยใส่ร่วมงานใหญ่ระดับโลกค่ะ
กับการเดินพรมแดงเมืองคานไงคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยค่ะราคาเนี่ยที่เห็นหน้าจอ สองล้านบาทนะคะ
นะคะส่วนสาเหตุนะคะที่ปูนำชุดแล้วก็รองเท้าไปถวายก็สืบเนื่องมาจากความรักแรงศรัทธาด้วยค่ะ
ที่มีต่อแม่พึ่งมาอย่างยาวนานค่ะการได้กลับมาเมืองไทยในช่วงสั้นแบบนี้นะคะ
ตัวเธอเองก็เลยอยากนำชุดถวายไปให้แม่พึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นชุดที่แบบเธอรักมากด้วย แล้วก็แม่พึ่งใส่แล้วก็คือปังมากจริงๆค่ะค่ะ
เรียกว่าจะได้ชมเร็วนี้แล้วล่ะค่ะถือว่าเป็นความปังนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ ช่วงที่เป็นครบรอบแม่พึ่งเนี่ยค่ะ
จะมีแบบตัวแทนของคุณปูเนี่ยเอาดอกกุหลาบนะคะไปไหว้แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะไหว้ทุกครั้งเสี่ยงเซียมซีทุกครั้งจับลูกบอลทุกครั้งถูกทุกครั้ง
ตเตอรี่อะจริง ทำไมไม่เห็นบอกกันบ้างเลยอะเลข
บอกไปแล้วแต่มันหลายเลขช่วงนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าถือว่าเป็นความเชื่อแล้วกันนะคะ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะเป็นความรักความศรัทธาจริงค่ะคุณผู้ชม